ไปที่สมุยครับลูกชายอดีตผู้ใหญ่บ้านเพิ่งออกจากเรือนจำได้สี่วัน
กลับมาบ้านปั๊บโดนชายชะกันบุกมายิงถล่มถึงที่บ้านเลยนะฮะ
แต่เจ้าของบ้านเนี่ยหนีรอดไปได้หวุดหวิดครับคุณผู้ชมนี่คือที่เกิดเหตุฮะ
เมื่อคืนนี้ตำรวจภูทรนะครับเกาะสมุย ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุครับในพื้นที่ตะบนแม่น้ำ
ตำรวจไปถึงบ้านเจ้าของบ้านก็คือนายอุดมศักดิ์มีเพียรหรือคนที่แถวนั้นเรียกว่าแซมดอนทราย
มาอยู่บ้านแล้วหนีหนีไปแล้วนะครับพวกมายิงนี่ ตอนนี้นะครับยังไม่มีใครรู้ว่าแซมดอนทรายหนีไปไหน
ตรวจสอบที่เกิดเหตุกระจกหน้าบ้านแตกหลายบานเลยนะครับพบปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรแล้วก็ขนาดสิบเอ็ดมิลลิเมตรทั้งหมดสิบแปดปลอกอะนะครับ
นายพิชัย มีเพียรอายุเจ็ดสิบสองปีอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่เป็นพ่อของแซมดอนทรายอยู่ที่บ้านหลังติดติดกัน
เล่าบอกว่าโอ้ยเมื่อคืนนะพ่อนอนอยู่นะนอนอยู่กับเมียเนี่ยแล้วก็เห็นลูกสาวของแซมดอนทรายเนี่ยนะครับ มีรถกระบะ แล่นมาจอดหน้าบ้านของลูกชายพักเดียวเท่านั้นแหละนะครับสี่ห้าคนลงมาใช้ปืนกระหน่ำยิงใส่บ้าน เสียงปืนดังติดต่อกันเกือบยี่สิบนัดเนี่ยทำให้ทุกคนที่อยู่ในบ้านตกใจสิครับเหตุการณ์เกิด
ขึ้นประมาณห้านาทีกลุ่มชายฉกรรจ์ก็ขับรถหนีออกไปตามถนนเลียบชายทะเลหลังสิ้นเสียงปืนนะครับพ่อก็มาแง้มผ้าม่านดูเห็นลูกชายที่อยู่ในบ้านนะครับที่คนร้ายยิงถล่มวิ่งออกมาครับแล้ววิ่งวิ่งวิ่งวิ่งหนีไปไหนไม่รู้ตอนนี้
คนละกี่คนได้ลูกพี่ คนหลายคนไหม แรงเว้นปีมืด ตุ้มมาหน้าตะกันไม่ตามตรงเก้าคน ซึ่งเว้นประมาณเลยซึ่งเล่งก็เปิดปล่อยทุ่งได้เลย ต้มต้มต้มต้มต้ม เดียวว่าวันนี้ สองสามคนนะ ซึ่งตอนได้ยินเสียงปืนได้ยินเยอะ ครับ ครับ
ตำรวจคาดว่าที่ยิงกันครั้งนี้น่าจะมาจากปัญหาส่วนตัวแหละ
เพราะว่าแซมดอนทรายเนี่ยก็นะคือมักจะคลุ้มคลั่ง
แล้วก็ใช้ปืนยิงขึ้นฟ้าข่มขู่ชาวบ้าน
กระทั่งช่วงต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยถูกตำรวจเนี่ย
ล้อมจับอยู่นานสักเก้าชั่วโมงได้

ตอนนั้นพอถูกจับได้ก็ไปติดคุกใช่ไหม
พอออกจากคุกมาสี่วันเท่านั้นก็มาถูกยิงถล่มแบบนี้
คงเกิดจากกลุ่มคนที่ไม่พอใจในแซมนี่แหละตำรวจว่านะครับ

แล้วก็หาเบาะแสเพื่อตามจับกลุ่มคนร้ายให้ได้ครับ